เรื่องต่อไปนี้ไม่รู้จะใจเย็นยังไงเหมือนกันคุณผู้ชมก็ติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะหลายวันแล้วด้วยนะสำหรับกรณีของคุณไมค์คุณซาร่านะจ๊ะคือเมื่อวานเนี้ยค่ะก็มีการออกมาชี้แจงแถลงไปแล้วสำหรับไมค์พิรัตใช่เออชี้แจงไปทั้งน้ำตาแบบนี้เลยคุณผู้ชมแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ
ไว้หากไม้ต้องการขอสิทธิ์ในการปกครองลูกร่วมกันบอกไว้แบบนี้คุณผู้ชมข้อแรกเลยค่ะขอให้ไม้จ่ายค่าเล่าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติจังหวัดภูเก็ตที่ซาร่าเคยจ่ายไปแล้ว คืนให้หน่อยและจ่ายเงินค่าเล่าเรียนในอนาคตต่อไปของลูกจนกว่าลูกจะจบอืมปริญญาเอก ข้อแรกผ่านไปมาดูข้อที่สองกันบ้างข้อสองค่ะจ่ายค่าคนขับรถและพี่ ค่ะ
จนกว่าลูกจะช่วยเหลือตัวเองได้ ข้อสามจ่ายเงินเดือนเพิ่มจาก สามหมื่น เป็น ห้าหมื่น บาทจนกว่าลูกจะมีรายได้เพียงพอแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้ ข้อสี่ซื้อคอนโดหรือบ้านที่กรุงเทพให้ลูก ข้อห้า ห้ามลูกห้ามนำลูกไปหารายได้เพื่อประโยชน์ของไม้นะคะ ห้ามนำลูกไปหารายได้เพื่อประโยชน์ของไม้และข้อหกถ้าหากไม้นำลูกไปหารายได้ อืม
เรียกร้องทั้งหกข้อของซาร่าก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กระหึ่มโซเชียลอีกรอบเลยคุณผู้ชม
ทำนองประมาณว่าโอ้โห จากที่เคยจ่ายหนักมาแล้วหกปีเกือบสิบล้านอะ
เจอหกข้อเรียกร้องนี้ไปอีกไม้คือก่ายเลยก่ายหน้าผากเลยไม่รู้ว่ามือหรือขาแล้วตอนนี้ต้องขึ้นมาก่ายเลย
เพราะว่าคำนวณตัวเลขกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะคือเมื่อวานนี้ก็เราก็ได้เห็นตัวเลขค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม้จ่ายกันไปแล้วอะ
จากที่ตั้งใจว่าไม้เนี่ยจะเซฟรายจ่ายใช่ไหมเพื่อเป็นการเก็บเงินไว้ให้ลูกในอนาคตไปไปมามาค่ะ
ดูเหมือนว่าหกข้อเรียกร้องนี้อาจจะทำให้ไม้เนี่ยต้องควักจ่ายหนักกว่าเดิมนะ
สำหรับประเด็นนี้ทนายก็ต้องมีการพูดคุยกันด้วย
ขอให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายผู้ชายเข้าใจผู้หญิงผู้หญิงเข้าใจผู้ชายด้วยแล้วกันนะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นห่วงแต่แม็กซ์เวลล่ะเนาะ